อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจับตามองและเราก็ยังเกาะกระแสมาฝากคุณผู้ชม
ก็คือกรณีคู่รักคนลุกทุ่ง
คุณเพชรสหรัฐกับคุณตั๊กกะแตนชนระดา
คู่นี้เนี่ยมีข่าวแว่วออกมาคุณผู้ชมว่า
ปิดฉากรักอย่างเป็นทางการแล้วแบบเงียบ
ซึ่งทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานี่นะคะ
ได้รับคำยืนยันจากคนใกล้ชิดของทั้งคู่ว่า
หย่าแล้วเรียบร้อยคุณ
ซึ่งทั้งคู่เขานัดกันไปเซ็นใบหย่าที่สำนักงานเขตสายไหมเมื่อวานนี้นะคะ
คือแบบไปแบบเงียบเลยไม่มีการบอกกล่าวใครเลยนะคะ
แต่ว่าพอมีข่าวเล็ดรอดออกมาแบบนี้ก็เลยออกมายอมรับ
แต่ว่าไม่มีใครพูดอะไรมากนะนอกจากยอมรับว่าหย่าแล้วจริง
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเขาก็คือเหมือนมีปัญหาระหองระแหง
เรื่องที่จำได้ไหมที่คุณตั๊กกะแตนเนี่ยเขาแชร์ออกมาโพสต์ทางเฟซบุ๊คส่วนตัว
ว่ามีไลน์ของคุณเพชรสหรัฐนี่แหละค่ะกับผู้หญิงคนนึงนะคะ

ดูท่าทางเนี่ยคำที่คุยกันมันไม่น่าจะเป็นเพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้น
แต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยก็บอกว่าเป็นเพื่อนกัน
แล้วก็ออกมาบอกด้วยว่าประเด็นการหย่าเนี่ยยังไม่พูดอะไร
เดี๋ยวรอเปิดใจทีเดียววันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ที่ศาลจังหวัดขอนแก่น
หลายคนสงสัยอ้าวทำไมต้องไปสารมีเรื่องอะไรต้องตกลงกันหรือเปล่า

พี่เพชรก็ยังบอกอีกว่าเดี๋ยวขอเคลียร์ทีเดียวในวันนั้นเลย

ซึ่งหลังจากที่จดทะเบียนหย่าแล้วก็ยังคงเงียบนะคะ
เราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูหน่อยว่าคือคุณตั๊กกะแตนกับคุณเพชรสหรัฐเนี่ย
เขาเคยสร้างความฮือฮามาก่อนก็คือ
ออกมาประกาศว่าจดทะเบียนสมรสกันแล้ว

แล้วก็ใช้ชีวิตคู่กันได้ราว๑ปีเท่านั้นเองนะคะ
บันเทิงไทยรัฐของเราวันนี้ส่งท้ายนิดนึงแล้วกันนะคะ
ด้วยเอ็มวีส่งท้ายความรักของทั้งคู่นะคะ
เลือกมานะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะคุณฝ่ายชายฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเป็นนักร้อง
เราก็เลยคัดเพลงของเขามาเป็นเอ็มวีให้คุณผู้ชมดูสำหรับความรักของทั้งคู่นะคะ
ทุกคำคือตอแหล ยอมยกทนพ่ายแพ้
สภาวะอกหัก